ว่าจะมีเรื่องอะไรให้ติดตามกันมาค่ะ

นึกออกแล้ว อาเต๋อกับใหม่ดาวิกา

ว่าคู่นี้เขากำลังคบหาดูใจกันใช่ไหมคุณ
แล้วตกลงจะไปส่องกันตรงไหนต่อดี
เขาบอกว่าเวลาเราจะส่องใครอย่าส่องแบบผิวเผิน

มีอายุการอยู่ให้เราได้ติดตามเนี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรีบดูเอาไว้นะฮะ
นี่เข้าไปดูก็จะเจอแบบนี้ค่ะ
เต๋อเนี่ยอวดความน่ารักของน้องใหม่นะคะ
เอื้อมมือมาปัดยุงเบาฟิ้งฟังฟิ้งฟัง
ให้พี่เต๋อไม่ให้พี่เต๋อโดนยุงกัด
ส่วนฝ่ายน้องใหม่เองก็โพสต์ภาพ
คุณเห็นแค่นี้มันใช่แล้วแหละมันโอเคแล้วนะ

ย้ำกันอีกทีค่ะว่าเข้าอินสตราแกรมไม่พอ
จะได้เห็นความหวานของทั้งคู่
คือในดาราหลายคนเนี่ยเขาก็จะมักมีการโพสต์อะไรแบบนี้
มิ้งมุ้งมิ้งนะคะเพราะว่าอย่างหนึ่งที่บอกว่า
อะไรที่เคยเห็นคลิปหลุดหลุดมาเนี่ยไอจี

ลองเข้าไปดูนะแต่มันมีเวลาอยู่แค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ
เอาเป็นว่าเอาไว้ส่องความหวานของคู่รักดาราคู่ใหม่ก็แล้วกันนะคะ